มาดูที่เรื่องราวของฮีโร่กันหน่อยเคยเห็นแต่ในหนังในละคร
แต่ไปเจอกับฮีโร่ตัวจริงคุณผู้ชมครับ
เป็นลูกหาบบ้านอีต่องนะครับที่ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่เป็นข่าวไง
ที่ตกเขาช้างเผือกที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
นี่แหละครับพาไปยนต์โฉมกันแบบจะเลยนะครับ
นายกันเอครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าคนไหนคนที่ใส่เสื้อดำคนนี้แหละ
ที่ มีหนวดแหลมๆนี่แหละที่เดินนำหน้านี่แหละนี่คือฮีโร่นะครับนำ หน้านี้ใช่ไหมคะ
โอ้โหไปช่วยนักท่องเที่ยวไงตอนนั้นเนี่ยก็ ไปร่วมกับทหารตชด.
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
ลงไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสาวนะครับที่พลัดตกจากเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ
บนสรรเขาช้างเผือกอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
บาดเจ็บสาหัสเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ขณะเกิดเหตุครับเป็นช่วงเย็นนะครับแล้วก็ทำให้การช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบาก
แต่ว่านายกันเอนี่แหละครับที่เป็นลูกหาบบ้านอีต่องเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าไม่หวั่นไหวเลยแล้วก็อาสาแบกผู้บาดเจ็บ
ใส่หลังนี่แหละไปส่งหมู่บ้านอย่างปลอดภัย
โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพราะว่าอยากช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
ให้รอดชีวิตก็เพียงพอแล้วไปลองฟังเสียงดูครับ ตอนนั้นคือไม่คิดอะไรคิดแค่ว่าขอให้พี่เขาขึ้นมาได้แล้วไม่ต้องแบบขาดสติก็พอแล้วช่วงนั้นคิดแต่ว่า
พี่เขาขึ้นไม่ได้พอถึงยอดเขาพูดว่าจะคิดว่าพี่เจ้าหน้าที่บอกจะเอาเขามาแล้วก็ ค่อยนั้น เป็นไงต้องบอกว่าหัวใจพี่หล่อมาก
พระเอกในชีวิตจริงชัดหน้าตาเขาแบบนี้แหละ

แบบนี้นะครับจึงมีการโพสต์แล้วก็แชร์ภาพ
พร้อมกับชื่นชมนายกันเอและลูกหาบบ้านอีต่อง
ที่เป็นฮีโร่ช่วยกันช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่ามีภาพพวกนี้

ช้างศึกบ้านอีต่องถูกสั่งปิดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์

โดยเจ้าหน้าที่นะครับก็ใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงภูมิทัศน์
เพื่อแก้ปัญหาขยะจำนวนมากให้เรียบร้อยไปในตัวด้วยนะครับ
คือเขาช้างเผือกเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวกัน
เดินเขาเนี่ยที่อันตรายมากแห่งหนึ่งนะคะ

เกิดเหตุแบบนี้เนี่ยน่าจะต้องมีการระมัดระวังกันตัวเองเนี่ย
มากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวชมนะคะ
เที่ยวก็อย่าเพลิดเพลินจนลืมเรื่องความปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมครับ